มาเรื่องของความสิริมงคลกันก่อน

เขาบอกว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามหลักโหราศาสตร์
ก็คือเมื่อคืนนี้มีการไหว้ดาวพฤหัสกันเพื่อเป็นการต้อนรับปีใหม่ของหลายราศี
เขาบอกว่ามี๓ราศีที่จะเป็นการเริ่มต้นใหม่
มันจะเปลี่ยนเลยคือดวงจะดีขึ้นก็ราศีพฤศพราศีพิจิกราศีมีนก่อนหน้านี้อาจจะแย่หน่อย
แต่ว่าหลังจากนี้หมอช้างบอกว่าจะดีขึ้น
แล้วการที่ดาวพฤหัสย้ายเป็นดาวที่ดีที่สุดนะ
ในตำราโหรศาสตร์เขาบอกว่าจะกระทบกับทุกราศีเลย

เอามาดูกันหน่อยพาคุณผู้ชมไปที่เชียงใหม่
คุณผู้ชมเขามีพิธีไหว้บูชาดาวพฤหัสกันเพื่อความเป็นสิริมงคล
มาดูเขาจะไหว้กันยังไงมีของวงของไหว้อะไรกันบ้าง
นี่ก็คือที่พระวิหารวัดพวกเปียครับที่จังหวัดเชียงใหม่
อาจารย์ภูริศักดิ์ทุมสวัสดิ์โหนทักษาล้านนาของจังหวัดเชียงใหม่
ก็จัดพิธีบูชาขอพระเทพพระรหัสคุรุเทวานะครับ
มีชาวบ้านประชาชนชาวเชียงใหม่ที่มีความศรัทธาก็ไปร่วมพิธีจำนวนมากทีเดียว
ก็จะมีการนำผลไม้นานาชนิดนะฮะ
แล้วก็ขนมไปทำพิธีบวงสวงบูชาดาวพฤหัส
จากนั้นเนี่ยผู้ร่วมพิธีก็ร่วมกันอธิษฐาน
ให้บ้านเมืองมีความร่มเย็นเป็นสุขพ้นภัยต่าง
ไกลจากทุกข์ทั้งมวลทั้งหมดทั้งมวลไปนะฮะ
ทางด้านของอาจารย์ภูริศักดิ์เนี่ยซึ่งเป็นโหนทักษะล้านนาของเชียงใหม่
ก็บอกว่าการจัดพิธีการขอพรพระเทพพระฤหัส
เนื่องจากว่าดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่ดวงมรณะของประเทศ
จึงต้องกราบไหว้ขอพรเทพเทวา
หนุนนำส่งดวงชะตาของประเทศไทย
ให้ผ่านพ้นอุปสรรคให้คนดีอยู่ดีมีสุข
อาจารย์ภูริศักดิ์ยังบอกอีกว่าตอนนี้บ้านเมืองเราดีขึ้นแล้ว

เพราะว่ากลางเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยดาวพฤหัสจะโคจรเข้าสู่พบสู่พระนั่นแหละนะฮะ

เรื่องการเลือกตั้งกุมภาพันธ์นะฮะ
ในช่วงนี้ไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า

โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่พระสงฆ์
ว่าอย่างนั้นต้องจับตาดูก่อนถึงเดือนกุมภาพันธ์จะเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าหลังกุมภาพันธ์บ้านเมืองจะเริ่มดีขึ้น

ถ้าเกิดเลือกตั้งแล้วจะมีรัฐบาลใหม่มันคงดีขึ้นอย่างไรก็ว่ากันไป
อันนี้ก็เป็นทางการคำนวณทางโหรศาสตร์นะ

คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรคิดว่าดวงของตัวเองจะปงจะเปลี่ยนยังไง

ว่ามีการไหว้ด้วยของสีเหลืองดอกไม้สีเหลืองอะไรแบบนี้